ช่วงนี้เรามาแนะนำอาชีพแนะนำธุรกิจซะหน่อย
อย่างที่บอกไปหนุ่มจบรัฐศาสตร์มา
แต่ว่าไม่ได้ทำงานตรงกับสาย
แต่ว่าทำงานที่เขารักก็คือทำร้านอาหาร
แล้วก็ต้องมีไอเดียในการคิดเมนูต่าง
ให้คนที่มาเข้าร้านได้รับประทานกันแบบ
เขาเรียกว่าเมนูหนึ่งนะสายแข็งก็ต้องยอมแพ้
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำร้านอาหาร
ชื่อเมนูต่างนี่เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าบางทีแล้วคนที่อ่านเมนู
แล้วถ้าชื่อแปลกอยากรู้ว่าเป็นอะไร
ก็สั่งมาชิมนะฮะไปดูที่ร้านนี้
ชื่อว่าร้านช่างเหิมโอ้โห
เหิมเกริม เหิมเกริมเนี่ยฮะ
ช่างเหิมหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นอู่ซ่อมรถ
ดูชื่อร้านดุหน่อยนะฮะ

ไม่มีใครในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไม่รู้จักร้านเล็กร้านนี้

บรรยากาศน่านั่งเลยอยู่ในซอยเทศบาลห้าตำบลด่านซ้าย
เจ้าของร้านก็คือคุณอิสราสามศรีนะครับ
เรียนจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปฐุมธานี
หลังจากเรียนจบทำงานอยู่กรุงเทพหลายปี
ในที่สุดตัดสินใจกลับบ้านเกิดดีกว่า
ที่จังหวัดเลยสร้างฝันของตัวเอง

โอ้โหดูฝีมือในการทำเขาก็

น่าทานมากอะ ไม่ไหวแล้ว
ขอพักกลืนน้ำลายสักสิบนาทีได้ไหมครับ

โดยคุณอิสราเล่าว่าร้านสเต็กของเขาเนี่ย
เป็นร้านเล็กแต่เปิดหน้าบ้านนี่แหละครับ

ส่วนสเต็กนั้นมีทั้งจานธรรมดาจานโหด

นี่คือจานอะไรรู้ไหมคุณเนี่ยจานโหด

ใช่ฮะคอมบิเนชั่นเลยนะฮะ

ไส้กรอกชิ้นโตผักสลัด
แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสนะครับ

เห็นแล้วถ้วยเล็กอยู่ในจานเลย ใช่ครับ
มีมายองเนสซอสบาร์บีคิว

สิบเก้า บาท ได้หมด ได้ทั้งหมดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้

รับรองมาคนเดียวนะถ้าไม่หิวจัดนะ

คุณไหวไหมคะคุณสอหนึ่ง ถ้าหิวจัดผมหมดแน่

มีเด็กนักเรียนไป เด็กนักเรียนเยอะเขาบอกว่าลูกค้าเขาส่วนใหญ่

ในช่วงเย็นมาเยอะเลย

แล้วก็บอกที่มาของการตั้งชื่อร้านนี้ด้วยว่า
ที่ตั้งชื่อร้านว่าช่างเหิมนั้นไม่ได้เกี่ยวกับชื่อตัวเองเลย
แต่เป็นคนชอบอ่านหนังสือบังเอิญไปเห็นชื่อนี้
เลยชอบนำมาตั้งนะครับ
ทำเป็นร้านอาหารซึ่งส่วนใหญ่คนนึกว่าเป็นอู่ซ่อมรถ
มีลูกค้าสงสัยและถามประจำว่าช่างก็ไม่ใช่ชื่อเหิม
ทำไมชื่อร้านเหมือนแบบว่าโฮจัง
มายังไง เออนะครับส่วนใครถามว่าร้านช่างเหิมเนี่ยนะฮะ
เปิดบริการตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเปิด สิบเอ็ด โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง

น่ากินอะ

ถ้าตอนนี้เมนูอะไรนะคะ สายโหด สายโหด

ถ้าตอนนี้ช่างเหิมมาทำกระทะอยู่ตรงนี้มาทำครัวนี้

สายโหดสองจาน ค่ะ เสร็จสองสอแล้วนะฮะ